เรื่องนี้เป็นเรื่องของกู้ภัยค่ะ ปกติหน้าที่หลักๆของกู้ภัยเลยคือไปช่วยคนอื่นใช่ไหมครับ
แต่คราวนี้กู้ภัยขอความช่วยเหลือเองค่ะ
ทำไมอะโดนอีกฝั่งนึงนะเอามีดมามันจะมาไล่ฟัน
แล้วเอาถุงที่ใส่น้ำปลาเนี่ยปลามามันเหม็นไปหมดค่ะ
แล้วก็จะตายเอาลองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
มึงก็อยู่เฉยๆโอ คดีเก่ามึงยังไม่จบ มีปืนแค่มึงหาปืนนะ ฝากตำรวจครับมามาที่หน้ากู้ภัยสีฟ้าหน่อยได้ไหมครับ พอดีมีวัยรุ่นมาก่อกวนครับหน้าสมาคม ไปแล้ว
โอ้โหนี่ไปทำกู้ภัยเขาทำไมครับคุณ
ก็นั่นน่ะสิมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นใช่ไหมหลายคนเห็นแบบนี้
จะบอกว่าเป็นเรื่องระหว่างกู้ภัยกับกู้ภัย
ฟังแบบนี้แย่งเคสแย่งคนเจ็บกันเหรอลองฟังให้จบค่ะ
คือคลิปนี้กู้ภัย โกรกพระนครสวรรค์เนี่ยนะเขา ร้องขอความช่วยเหลือไปยังเพจอยู่ กันไม่เป็นสุขเลยมั้ง
บอกว่าโดนกลุ่มวัยรุ่นยกพวกมาแล้วก็เอามีดมาไล่ฟันน้อง
ที่เป็นสมาชิกที่เป็นลูกข่ายของอาสากู้ภัย
จริงเราไม่เคยไปมีเรื่องราวอะไรกับเขาเลยนะ
แต่อีกฝ่ายนึงน่ะทำไมมาหาเรื่องตลอดเวลาเลยไม่รู้จะทำยังไง
นักข่าวของเราค่ะไปที่ สมาคมอาสากู้ภัยโกรกพระครับ
ถนนโกรกพระทัพทันนะไปคุยกับฝั่งคนร้องก่อน
คนร้องเป็นหัวหน้ากำลังพลค่ะชื่อว่าพี่พรรษาอินทจิต
เล่าให้ฟังแบบนี้ ย้อนไปเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา
มีแก๊งวัยรุ่นนะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เร่งเครื่องดังอยู่ตรงหน้าที่ทำงานนั่นแหละ
แล้วเอามีดมาไล่ฟันเจ้าหน้าที่เอาถุงน้ำปลาคว่างใส่กู้ภัย
มันเหม็นไปหมดเลย มันเกิดอะไรขึ้นอะพี่
พี่เขาบอกแบบนี้ น่าจะมาจาก ลูกข่ายผมเนี่ยนะไม่ได้ตั้งใจเบิ้ลใส่นะ ครับรถผมจะดับพี่แล้ว
อายุ สิบหก ไง ก็รุ่นเหมือนกันครับ
พอออกไปปฏิบัติงานแล้วปรากฏว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
มอเตอร์ไซค์จะดับคุณผู้ชม ลูกข่ายผมเนี่ย ไม่เคย
ก็เลยแบบเหมือนกับเร่งเครื่องมันอยู่อย่างนี้
อีกฝ่ายหนึ่งที่เขาเป็นกลุ่มกู้ภัยคงอยู่คนละค่ายไง
แล้วเห็นแบบนี้เอ้ย เร่งเครื่อง ทำไมนะ เร่งเครื่องจะหาเรื่องเหรอ ถามว่าติดใจไหม ก็ ผม
คงจะฝังใจแล้วก็เลยตามมาเหมือนกับเป็นการล้างแค้นค่ะ

พอเร่งเครื่องเสร็จปุ๊บก็แยกย้าย
เขาก็ไปเคสของเขาน้องก็กลับมาอย่างนี้
ทีมของเขาเนี่ยนำโดยทีมเขาเนี่ยตามมาสิบกว่าคนเนี่ย
มาถึงตรงนี้ก็ล่อน้องเลยไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงเลย
ก็มาประมาณสิบคนครับแต่กระทืบสี่
เราก็ตอนเช้าเราก็ไปแจ้งความ

เราก็คือเอาแค่ค่าปรับ
สัญญาว่าจะไม่มาวุ่นวายแล้ว

ก็ไปจอดรอตรงนู้นแล้วก็มีน้องหนึ่งในกลุ่มนั้นน่ะ
คุณผู้ชมทีนี้พอเราได้ความจากกู้ภัยฝั่งนี้แล้วใช่ไหม
เราก็เลยต้องไปถามกู้ภัยอีกฝั่งหนึ่งด้วย
จริงเขาอยู่ห่างกันประมาณสองร้อยเมตรนะคะอยู่คนละฝั่งถนน
เพราะว่าเราก็อยากฟังความจริงอีกฝั่งหนึ่งบ้าง
ปรากฏว่าพอเราไปถึงเนี่ยฝั่งนั้นไม่มีใครอยู่นะ
แล้วเราก็เลยไปถามตำรวจสพกรกพระค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยกันก่อน

ไม่อยากให้เกิดเรื่องกระทบกระทั่งกันอีก
ฟังมาแบบนี้แล้วมันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ
เพราะว่าทีแรกก็เอ๊ะกู้ภัยกับกู้ภัย
เอามีดมาจะมาไล่ฟันมันเป็นการแย่งเคส
แย่งคนป่วยแย่งคนเจ็บอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ใช่ไหมเป็นเรื่องแบบน่าจะส่วนตัวนะ